ใครที่ชอบใช้หัวคิดเยอะแก้ไขปริศนาต้องมาวัดนี้
วัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อยอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
บรรยากาศคึกคักฮะชาวบ้านมากราบไหว้สรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อจ้อย
จันทสุวรรณโนท่านเนี่ยเป็นอดีตเจ้าวาดผู้ได้สมยานามว่า ว่า
เทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ
แล้วมาที่นี่ต้องไปกราบไหว้แม่ศรีมณีทองต้นตะเคียนที่เขาบูชานับถือกัน
แล้วที่นี่เขามีข้อความเด็ดทิ้งไว้ให้อีกแล้วให้เราได้แก้ไขปริศนากัน
อยากรู้ไหมว่าเขียนว่าอะไร อ่านเลย ยังไง
แม่ตะเคียนทองให้โชคหงกับเต่าเจ็ดตัวขึ้นบนปลาห้าตัวตายลงล่างสิบหกกรกฎาคมหกห้ารวยอีกแล้ว

อดรหัสให้ดีจะมีโชค
ระวังอะไรนะระวังจะอุ๊ย

แหมคุณผู้ชมมันเป็นความเชื่อนะ